ว่านะ ขายก่อน ดีนะ บอกว่าถ้าคนซื้อมาไม่ได้จับ
อันนี้มันไม่มานัดไปบ่ายสามไม่มาไง ครับ ชื่อมัน ถูกมันมีชื่อ